คุณผู้ชมครับช่วงนี้ใครจะออกทำกิจกรรมกลางแจ้งเดินทางท่องเที่ยวต้องระวังหน่อยนะครับ
อุปกรณ์กันฝนแบบนี้แล้วก็เป็นอุปกรณ์การฝนที่แข็งแรงด้วย
เพราะว่านอกจากฝนที่จะเทลงมาแล้วหนึ่งเรื่องที่จะเข้ามาด้วยก็คือเรื่องของลมกระโชกแรงนะครับ
แน่นอนสร้างความเสียหายแน่แก่ทรัพย์สินที่ค่อนข้างที่จะไม่มีการทำนุบำรุง
อย่างเช่นป้ายโฆษณาเก่าเรื่องของเสาไฟฟ้าหลังคาสังกษีนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองครับปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อความแปรปรวนสภาพอากาศพร้อมแล้วนะครับ
ว่าจะเป็นเรื่องของบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็น
คาดการณ์ว่าในคืนนี้จะเข้ามาในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
เข้ามาเจอกับอากาศร้อนที่ปกกลุ่มมาก่อนหน้านี้
ในระยะนี้พื้นที่ที่ยังไม่เจอฝนจะเริ่มรู้สึกร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษ
กว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแน่นอนครับ
หลังจากเจอฝนแล้วอากาศจะค่อยเย็นลงอย่างต่อเนื่อง
มาดูกันหน่อยนะครับจากการคาดการณ์จากกรมบุตุ
คุณผู้ชมดูพื้นที่สีเขียวนะครับพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝน
ในวันเมื่อวานเนี่ยนะครับจะสังเกตว่ายังคงโล่งนะครับ
แต่ว่าวันนี้ครับก็จะเริ่มมีการแผ่ปกกลุ่ม
บริเวณพื้นที่ภาคอีสานสักส่วนใหญ่นะครับ
หลังจากนั้นกลุ่มฝนนั้นจะค่อยเคลื่อนตัวจากปีกตะวันออกของประเทศไทย

พรุ่งนี้ก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคกลาง
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกนะครับ
หลังจากนั้นก็จะเน้นในบริเวณที่ปีกตะวันตก
ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกซะส่วนใหญ่
แล้วก็ไปปิดท้ายที่ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
จะสังเกตว่าจุดแรกที่จะโดนเนี่ยนะครับ

แต่ว่าหลังจากนั้นก็จะเน้นในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
ภาคตะวันออกอาจจะเจอนานหน่อยนะครับ
พื้นที่ที่ต้องระวังในช่วงนี้เนี่ยนะครับ

จังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคาย อุดรธานี
บึงกาลสกลนครนครพนมมุกดาหารขอนแก่นชัยภูมิ
นครราชสีมา มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานีนะครับ

ภาคตะวันออกครับนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราและชลบุรีครับ
ไปดูต่อเลยนะครับ ภาคกลางครับนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีอุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยากรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
พื้นที่เหล่านี้ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งตากผ้าล้างรถอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยนะครับ
ฟ้าดูฝนติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องเพราะเห็นภาพมาแล้วนะครับ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ทั้งหมดนี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมได้
แต่ว่าตอนนี้ผมขอตัวไปเก็บผ้าก่อนแล้วกันนะครับดูเหมือนเขาลางฝนจะมาอีกระลอกแล้วนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ